คุณผู้ชมฮะเรามาดูกรณีของคนที่เขาบอกว่า
อาจจะไปฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต

น้องนาวินพ่อจ๋าแม่จ๋า

คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่น้องนาวิน
เขาถ่ายทอดเรื่องราวในการดูแลคุณแม่หน่อยฮะ
แม่จ๊ะไปไปฉีดวัคซีนนะครับผม
เพิ่นมีอาการสามรอบแล้วนอนอยู่สามมื้อแล้วครับผม

ให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับผม นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
อาการที่รู้สึกไม่สบายนะคุณนะ
หลังจากนั้นน้องนาวินก็ถ่ายทอดให้คนในโลกโซเชียลได้เห็นตลอดเลยนะ
ถึงอาการของแม่จ๋าของน้องนาวิน

จังหวัดอุบลราชธานีคนนี้
และท้ายที่สุดแม่จ๋าของนาวิน

เมื่อวานนี้ เก้า กันยายนนะครับ
นาวินโพสต์เศร้าแจ้งการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของแม่
ระบุว่าแม่จ๋าครับผมแม่ไม่ต้องห่วงนะ
ตัวลูกคนนี้จะดูแลลูก แทนแม่จ๋าเองนะครับ
จะดูแลทุกอย่างนะฮะแทนแม่จ๋าเองนะครับ
และตัวลูกคนนี้เจ็บอยู่ในใจลึกพร้อมกับติดแฮชแท็ก
วัคซีนดีมีไหมเนาะนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับที่แม่ของน้องนาวินจะไปฉีดวัคซีนซีโนแวค
ก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
สามารถเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ตามปกติ
จริงมีคลิปของเขาเยอะแยะเลยนะฮะทั้งในติ๊กต๊อกทั้งในยูทูปเนี่ยนะฮะ
เรามีไหมฮะเพราะว่าน้องนาวินเนี่ยก็เนี่ย
มักจะถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรกับพ่อกับแม่เสมอนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะการดูแลแม่ในช่วงที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้ว
มีอาการไม่ดีน้องนาวินเผยแพร่ไงรู้ไหมคุณ
ถ่ายตัวน้องเองจับมือคุณแม่อยู่ตลอดเวลา จับไว้ตลอดเวลานี้ฮะ
นี่ครับคุณผู้ชม น้องก็จะถ่ายว่าอาการของแม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ลุกไม่ไหวนอนสมนอนทุกวันแบบนี้นะฮะ
จนหลังมือแทบจะไม่มีแรงแล้วน้องนาวินจับมือคุณแม่มา
คุณแม่กระดิกได้แค่นิ้วคุณนะนะครับและท้ายที่สุดคุณแม่ก็เสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องราวของนาวินมีคนที่เป็นแฟนคลับ
หรือว่าคนที่ติดตามยูทูบเบอร์ชื่อดังคนนี้สายกินสายรีวิวอาหารลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยนะครับ
ก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะเลยและตัวน้องนาวินเองนะฮะ
ก็เคยโพสต์คลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่นาวินสัญญากับพ่อแม่
บอกว่าจะดูแลพ่อแม่เองนะฮะให้ดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะที่ทางญาติติดใจสงสัย
ว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
และทำให้ผู้เป็นแม่เสียชีวิตหรือไม่นะครับ
ก็มีบางคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็

ให้กำลังใจต่อนาวินจำนวนมาก

แล้วก็หลายคนระบุข้อความคอมเมนต์ไว้แบบนี้
บอกว่าควรหยุดฉีดวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพให้กับประชาชน
จะต้องให้กี่ชีวิตมาสังเวยกับความผิดพลาดนี้
ทั้งที่เขาไม่รู้ชะตากรรม
แล้วก็แม่ของน้องนาวินยูทูปเบอร์เสียชีวิต
หลังได้รับการฉีดวัคซีนโซโนแวค
ก่อนไปฉีดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผู้เป็นลูกชายก็เลยนำส่งโรงพยาบาล
น้องนาวินโพสต์ด้วยนะ
บอกว่าแม่มาได้แค่ยาพารา
ที่เหลือก็ต้องดูแลรักษากันต่อนะครับ
ท้ายที่สุดอาการซุดลงจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ